พระออกไปบินทบาทแล้วก็กลับมาจากบินทบาทเสร็จสิ้นเรียบร้อย

แต่กลับมานั่งที่วัดซดเบียร์เฉยเลย

เช้าเนี่ยนะ

ซดเบียร์นี่ก็ผิดวินัยสงฆ์อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็คำอ้างของพระรูปนี้ที่ตำรวจถามว่า
ท่านทำไมถึงต้องซดเบียร์

ก็อาตมาเหนื่อยมาจากการบินทบาทนั่นแหละ

มันจะสดชื่นได้ยังไงคุณสุราเมระยะมัชชะประมาณ

ในช่วงที่ตำรวจสอบถามพระเกี่ยวกับกรณีการซดเบียร์หลังไปบินทบาท
เนี่ยนะครับ แล้วเบียร์นี่ไปเอามาจากไหนไปซื้อมาจากไหนให้ใครไปซื้อ
มันมีอยู่แล้วนี่พวกพระไอ้เขมรก็มีอยู่นะพวก

ครับ เพิ่งกลับมาจากบิณฑบาตก็เลยดู

เขาซื้อไว้แล้วได้จิบซะหน่อยหมดครับ
หลายคนดูคลิปนี้ดูข่าวนี้แล้วก็ประชดเลย
ท่านท่านไม่สดตอนบินทบาทซะเลยล่ะ
อาจจะตอนเดินเลยล่ะ

ก็เนี่ยฮะตำรวจสายตรวจสพเพจังหวัดระยองนะครับ

ว่ามีพระสงฆ์ไทยและพระสงฆ์สัญชาติกัมพูชา
หลายรูปนั่งดื่มเบียร์อยู่ในที่พัก
สงหินดาดหมู่สามตำบลเพ
แต่พระสงฆ์สัญชาติกัมพูชาเห็นตำรวจก่อน

พระภัยบูลท่านอายุหกสิบสามปีแล้วท่านหนีไม่ทัน

พร้อมของกลางเป็นขวดเบียร์ที่วางอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ

อกจากนี้ยังมีชาวบ้านสองคนอยู่ในอาการมึนเมาอยู่ใกล้ด้วย
ตำรวจจึงนำตัวพระภัยบูลและชาวบ้านอีกสองคน
ไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรเพนะครับ
หลังจากที่มีการสอบปากคำเมื่อสักครู่นี้นะครับภายในที่พักสงฆ์แล้ว

หลังจากที่ไปเดินรับบินทบาทในตัวเมือง
พระสงฆ์สัญชาติกัมพูชาอีกสี่รูป
พระสงฆ์กัมพูชาให้ชาวบ้านสองคน
ซื้อเบียร์มาดื่มมาให้ดื่มแก้เหนื่อย
หลังกลับจากเดินบินทบาท
จากนั้นทั้งพระสงฆ์ไทยพระสงฆ์กัมพูชา
แล้วก็นี่แหละฮะสิทธิ์ที่เดินตามอีกสองคน
สดเบียร์กันเลยนะฮะนั่งดื่มเบียร์ด้วยกัน
โดยพระภัยบูลก็ดื่มไป๑ขวด
กระทั่งมีชาวบ้านมาพบเห็นแล้วก็แจ้งตำรวจก่อน
แต่ถูกจับไปให้พระผู้ใหญ่ลาศิกขาให้
ควบคุมตัวไปดำเนินข้อหาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ในสถานปฏิบัติธรรมต่อไปล่ะครับ